ความปลอดภัยของสมาชิกทีมชาติไทยทุกคน
ว่าจะเป็นนักมวยนะครับผู้ฝึกสอน
รวมถึงบรรดานักกีฬานะครับต่าง
แน่นอนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนนะครับกลับมาจากการแข่งขัน
ไปคัดเลือกมวยสากลนะครับที่จอแดน
เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเดินทางกลับมาถึงไทยนะครับ
ก็ใช้เวลากักตัวที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ
กฎโดยอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเคร่งครัดเลยครับซึ่งเมื่อวานนี้
สมาคมนะครับได้อนุญาตให้ทุกคนนั้นกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับการ qualify โอลิมปิกที่จอแดนก็ได้โควต้ามาสี่คนนะครับคือทิติสันปั้นโหมดรุ่นห้าสิบสองกิโลกรัมชาย
ชัดชัยเดชาบุตรดีห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมชายสุดาพรศรีสอนดีครับ
หกสิบ กิโลกรัมหญิงแล้วก็ใบสนมณีก้อน หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับ
ส่วนการเลื่อนการแข่งขันโอลิมปิกไปเป็นปีหน้าสมาคมจะพิจารณาปรับแผนและกิจกรรมการฝึกซ้อมต่างๆต่อไปครับ